สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เจอกับเราสองสาวค่ะขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะอัปเดตข่าวบันเทิงกันหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะวันก่อนนะคะหลายคนคงได้ติดตามอาการป่วยของเอ่อ
ศิลปินชั้นครูค่ะคุณอาสุเทพวงคำแหงนั่นเองนะคะ
หลายคนแสดงความเป็นห่วงเป็นใยค่ะอย่างล่าสุดนะคะ
ผ่านทางเฟซบุ๊กบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไปเยี่ยมเยี่ยมคุณอาเนี่ย
อย่าโพสต์ภาพดีกว่านะคะ ดีกว่า
นี่แหละค่ะคุณอาสุเทพวงคำแหงวัยแปดสิบสี่ปีนะคะ
ศิลปินแห่งชาติค่ะก็ได้เกิดอาการล้มป่วยนะคะ
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่ตึกเจ็ดสิบสองปีโรงพยาบาลศิริราชมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ
ล่าสุดนี้นะคะครูสุเทพเองก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ
เนื่องจากว่าท่านนั้นมีโรคประจำตัวของผู้สูงวัย
ประกอบกับการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
ซึ่งคุณรุ่งโลศเลขาส่วนตัวก็ได้มีการโพสต์เอาไว้
บอกว่าเนื่องจากคุณอาสุเทพต้องให้อาหารเหลวทางสายยางด้วย
แล้วก็มักจะหลับเพราะว่าฤทธิยาเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ดังนั้นแม้ว่าขณะนี้เองแพทย์อนุญาตให้สามารถเยี่ยมผู้ป่วยได้แล้ว
แต่ว่าผู้เข้าเยี่ยมเองก็ควรมี พิจารณาถึงความเหมาะสม

แล้วก็ขอร้องอย่างที่บอกไปว่าไม่ให้คนที่เยี่ยม
ไปโพสต์ภาพครูสุเทพขณะที่กำลังพักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับบางทีมันอาจจะแบบ
เป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูน่าชมสักเท่าไหร่นะคะ
ส่งกำลังใจกันผ่านทางโซเชียลได้
เข้าใจแล้วก็ต้องขอให้คุณอาสุเทพหายป่วยไวแล้วกันนะคะ
เป็นศิลปินที่โอ้โหมีบทเพลงนะคะที่แต่งมาเนี่ยหลายยุคหลายสมัย

คือถ้าจะให้ไล่รายชื่อเนี่ยดิฉันว่าใช้เวลานานอยู่
ไม่หมดมาทุกยุคทุกสมัยจริง
เพลงสมัยนี้ก็ยังจะนำผลงานของคุณสุเทพเนี่ยมาร้องอยู่แล้วกันนะคะ